แคมป์เก็บตัวของทีมบอลหญิงทีมชาติไทยชุดสู้ศึกบอลโลกนั้น
อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีนักเตะลูกครึ่งเดินทางมาทดสอบฝีเท้า
ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
เธอคือทิฟฟานี่นะครับดารุดีสอนเผ่าประตูลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกามาร่วมฝึกซ้อมเบาครับเป็นครั้งแรกกับทีมบอลหญิง
เตรียมบอลโลกเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีม
อย่างที่ทราบกัน เธอเนี่ย ไปเชียงรายนะครับไปที่บ้านคุณพ่อ
แล้วก็บินกลับมาดอนเมืองในช่วงสี่โมงเย็นแล้วก็ตรงมาสนามซ้อมเมื่อวานและซ้อมเลยนะครับ
ถือว่าร่างกายเธอดีดีมากเหมือนกันครับ
ทิฟฟานี่จะร่วมซ้อมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อทดสอบฝีมือ
ซึ่งเธอก็หวังว่าจะแสดงความสามารถให้โค้ชได้เห็นมากที่สุด
เพื่อที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมไปลุยบอลโลกแล้วก็รายการอื่น
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมบอกว่า
เปิดโอกาสให้กับลูกครึ่งทุกคนโดยบอกว่าทิฟฟานี่มีรูปร่าง
แล้วก็ทักษะที่ดีเป็นทุนเดิมก็หวังว่าจะโชว์ฝีมือเข้าตา
หนึ่งฤทัยศักดิ์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกศรแล้วก็ชัยยงขำเปี่ยม

พอน้องมาเนี่ยมันก็ทำให้บรรยากาศของทีมมีความเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นมีความสนุกสนานมากขึ้น
ก็คิดว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่น้องอยู่กับเราเนี่ย
ท่านอาจารย์ชายงเนี่ยคงได้มีวิธีการฝึกซ้อม
เพื่อเขาเรียกว่าเรียกความสามารถที่ในตัวน้องเนี่ยมีอยู่เนี่ย
ว่าจะมาสามารถช่วยทีมในระดับไหน
ก็ได้ดูเพราะว่ามันก็มีช็อตเซฟหลายอย่าง
แต่คราวนี้สไตล์การเล่นแล้วก็มันก็ต้องมีการทำงานร่วมกับกองหลังเราด้วย
รวมทั้ง น้องก็ยังเราก็ต้องมาดูกันว่าน้องเนี่ยถ้า น้องมีความสามารถที่สามารถมาช่วยทีมเราได้
ก็ต้องมาดูว่าระยะเวลาในการฝึกซ้อมของน้องเนี่ยจะมาร่วมทีมเราได้เมื่อไหร่